ข่าวนี้คุณผู้ชมของขวัญอุสามณีนะคะบอกว่าไม่ขอแสดงความคิดเห็นค่ะ
หลังจากที่ฝ้ายนิชานันเนี่ยมีการโพสต์รูปแก้ววายพร้อมกับแคปชั่นที่หลายคนดูเอาแล้วบอกว่ายังไงก็แขวะไปถึงขวัญอุสามณีแน่ๆค่ะ
อะคู่นี้อีกแล้วเกิดเป็นประเด็นที่หลายคนจับตานะคะหลังจากที่นักแสดงสาวฝ้ายนิชานันคู่เกาเหลาของนางเอกสาวขวัญอุสามณีที่เคยมีข่าวลือก่อนหน้านี้ถึงขั้นประมาณว่าสาดน้องสาดน้ำกันเลยในงานครั้งหนึ่งนะ
โดยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นงานแต่งของดาราสาวเบเบ้
คู่นี้เขาจะต้องไปตีกันในงานแต่งตลอดใช่ไหม
เออก็ไฟล์ไปร่วมงานนะคะได้มีการโพสต์รูปแก้ววาย
พร้อมกับแคปชั่นที่ชาวเน็ตคาดเดาว่า
เป็นการเหน็บแนมไปถึงนางเอกสาวคู่กรณี
และล่าสุดค่ะขวัญก็ได้ออกมาเผยว่าเห็นภาพนั้นแล้ว
มีคนส่งมาให้ดูแล้วเจ้าตัวก็มองว่าก็เป็นเรื่องตลก
แล้วก็ไม่สนใจอะไรด้วยไม่ขอออกความคิดเห็นอะไร
เพราะเป็นการกระทำของคนอื่นให้ไปถามอีกฝ่ายนึงเองแล้วกัน
คนที่โพสต์มีจุดประสงค์อะไรจะสื่อถึงอะไร
พอถามไปว่าอยากให้ถึงเรื่องเกาเหลาเรื่องนี้จบหรือยัง
ขวัญตอบสั้นว่าดูระยะเวลาของเรื่องก็แล้วกันนะคะ
ว่าเรื่องมันควรจะเป็นยังไงค่ะ
แล้วก็ขวัญก็ไม่สามารถให้คำตอบได้
เพราะว่ามันเป็นการกระทำของคนอื่นอะเนอะ
คำตอบนี้ที่เป็นคำตอบที่ดีที่สุด
คือต้องไปถามคนที่เขาก็ทำเองค่ะ

เพราะว่ามันนานมากแล้วเป็นปีแล้ว
ไปถามเขาอะค่ะขวัญไม่ได้สนใจค่ะ

ครับขวัญ ขวัญทำงานของขวัญดีกว่า
ค่ะ ไม่ยุ่งกับใครอยู่แล้วค่ะ
ไม่ได้เจอค่ะขวัญก็อยู่แต่กลุ่มขวัญนะคะ

ขวัญนะคะขวัญไม่ค่อยยุ่งกับคนนอกกลุ่มเท่าไหร่

ก่อนหน้านี้เขาเคยมีประเด็นกัน
ไม่รู้ผิดใจกันเรื่องอะไรนี่แหละ

ปรากฏว่าถึงขั้นสาดน้ำใส่กัน

แต่จริงแล้วนะตอนนั้นเขาเองก็บอกว่าไม่ได้ถึงขั้นสาดน้ำ

เออละครหลังข่าวก็มา

เป็นปีแล้วสองปีแล้วคุณผู้ชมก็อย่างที่ขวัญบอกแหละว่า
มันควรจะจบได้หรือยังก็ดูระยะเวลากันเอาเองแล้วกัน